ดีของคู่รักที่หลายคนบอกว่ากรี๊ดกันเลยเมื่อคืนนี้นะคะ
น้องนายแล้วก็ใบเฟิร์นนั่นเองนะถึงตัวจะห่างแต่หัวใจไม่เคยห่างนะจ๊ะที่รัก
ล่าสุดฝ่ายชายเขาลงรูป
ความหวานทีมโซเชียลเช็ดน้ำตาลกันด่วนเลยคุณผู้ชม
เซตของรูปนี้นี่ดูเค้กเขา

น้องหมา น่ารักมากคุณผู้ชมน่ารักตั้งแต่ดอกไม้ที่เป็นลูกโป่ง
รวมไปถึงรูปเค้กที่น่าจะเป็นน้องหมาของใบเฟิร์นแหละ

ถึงแม้ว่าใบเฟิร์นจะไม่ใช่นางงาม

คนบันเทิงเข้าไปคอมเมนต์กันเพียบเลยนะฮะ
ว่าแล้วก็อยากจะชวนคุณผู้ชมมาโฟกัสรูปที่ใบเฟิร์นนะ
เขาลงไว้เป็นรูปที่ใบเฟิร์นยื่นมือออกมา
แล้วดูองศาการกรีดนิ้วเหมือนฟิลแบบว่า
สวมแหวนสิ สวมมาสิจ๊ะ
ใครแซวรู้ไหมรุ่นใหญ่ในวงการต้องเข้ามาแล้ว
พ่อหนุ่มกัญชัย อยู่ว่างไม่ได้เลยนะ

พ่อบอกว่ายื่นมือมาแบบนี้ต้องสวมแหวนให้แล้วนะไอ้ลูกชาย

ดิฉันชอบมากจริงเนี่ยชื่อพี่หนุ่มอาจจะไม่ได้ชื่อกัญชัย

ยุเก่ง
สมกับเป็นนักชงมือวางอันดับหนึ่งคุณผู้ชมเป็นทุกอย่างให้น้องนายแล้วตั้งแต่ที่ปรึกษาตั้งแต่เขาเริ่มชอบกันนะ ตั้งแต่ว่าเออจะจีบกันยังไงให้ติด เออจนตอนนี้เขาเป็นแฟนกันแล้วคุณพ่อพ่อหนุ่มกรรชัยของเราก็ยังทำ จ้ะ เออ
ที่เชียร์คู่นี้อย่างดีเสมอ
บันเทิงไทยรัฐอวยพรวันเกิดให้ใบเฟิร์นด้วยนะคะ

แล้วเป็นสาวสามสิบเอ็ดแล้ว

นะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่า
เนี่ยน้องใบเฟิร์นโพสต์มาเลยอยู่ฝรั่งเศสนะ
กลับมาก็คงได้อัปเดตกันนะว่าของขวัญที่น้องนายให้เนี่ยคืออะไร
ใช่แหวนหรือเปล่ายื่นมือไปขนาดนั้นก็ต้องได้แล้วมั้ง

เม็ดเพชรเล็กเอาไว้แทนใจ

อันนี้ก็รอตอนเขาแต่งก็ได้

เป็นนายในฝันมากเลยอะ

จัดให้แบบเต็มคาราเบลไปเลย
ในวันคล้ายวันเกิดของสุดที่รักสักอย่างนะคุณผู้ชมนะ